พาไปดูคลิปสุดซึ้งกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ก็เมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ลูกเรือก็ได้โพสต์คลิป
การปฏิบัติหน้าที่เป็นครั้งสุดท้าย
ทำเอาหลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกซึ้งแล้วก็น้ำตาไหลไปพร้อมกันค่ะ
ดูไปด้วยก็รู้สึกซึ้งแล้วก็คิดแทนว่า
ถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้ถ้าเป็นเราเองก็คงจะรู้สึกใจหายไม่เบา

เหมือนกันนะไม่ต้องพูดอะไรมากแค่แบบภาพกับดนตรีนี่
คือเหมือนคนทำงานร่วมกันมานานก็ต้องแบบจากกันไม่เจอกันใช่ไหม
ก็จัดทำคลิปวิดีโอขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นครั้งสุดท้าย
ให้กับสายการบินไทยค่ะบริเวณลานจอดเครื่องบินสนามบินเถาหยวนเกาะไต้หวัน
ค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
สนามบินเถาหยวนไต้หวัน แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น
เพราะว่าบริษัทมีเหตุต้องปิดตัวลงเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา
สาเหตุของการยุติกิจการเนี่ยก็คือประกาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางสายการบินเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตกสองครั้งในรอบสองปี
แล้วก็ประสบปัญหาขาดทุนนะคะ
ก็นี่แหละเลยเป็นบรรยากาศที่อำลากันครั้งสุดท้ายค่ำคืนวันพุธ
เพื่อพบปะพูดคุยอำลากับลูกเรือของการบินไทย

จากนั้นก็ร่วมกันถ่ายภาพแล้วก็คลิปวิดีโอ
ร่วมกันยืนส่งเที่ยวบินการบินไทย
กลับสู่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
บรรยากาศก็สุดเศร้าแบบนี้นะคะ
กมืออำลากันจนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะ
บางส่วนก็หลั่งน้ำตาต่อการปฏิบัติหน้าที่

เครื่องจะขึ้นแล้วยังโบกไม้โบกมืออยู่เลยนะฮะ
คือมันเหมือนนึกออกไหมคะเวลาเพื่อนเพื่อนมามาหาเราต่างประเทศอย่างเงี้ย ใช่
แล้วก็รอรับทุกวันทุกไฟล์ท

หรือเพื่อนมาก็ไม่เจอเราต้อนรับแล้วแบบนี้

ไม่มีใครไม่อยู่ค่ะอยู่ต่อไปเรื่อยๆ
พูดเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ

เขาเรียกว่าอะไรลูกเรือสายการบินนี้ ทุกๆคนด้วยนะ คะ อืม ครับ